ไปที่นี่แหละค่ะเจ้าของบ้านบอกว่าได้ยินเสียงฟ่อฟ่อฟ่อตกใจค่ะเพราะหันไปอีกทีไปเจองูเห่าแล้วนะคะ
เห็นไหมคะนี่แหละค่ะเป็นวินาทีที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยอมรินใต้
อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่นะคะไปช่วยชาวบ้านจับงูขนาดใหญ่
เลื้อยเข้าไปในบ้านของคุณธนาดลเพชรชวางอายุสี่สิบปี
บ้านเลขที่ หกสิบห้าทับหนึ่งหมู่สามตำบลพรุดินนา
อำเภอคลองท่อมค่ะใช้บ่วงคล้องงู คล้องคองูแบบนี้
แล้วจะบอกว่าตอนที่ไปใช้คล้องคอมันเนี่ยนะคะ
มันชูแม่เบี้ยสูงขึ้นจากพื้นได้สักประมาณห้าสิบเซนติเมตร
สุดท้ายจับได้ค่ะจับมันใส่กระสอบเพื่อนำไปปล่อยคืนป่าต่อไปนะคะ
แล้วไปตรวจสอบเพิ่มเติมขนาดของงูตัวนี้งูเห่านะคะ
ขนาดใหญ่ยาวสักประมาณสองเมตรครึ่ง
ชาวบ้านก็มุ่งดูกันนะคะบอกว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นงูเห่าทองนะ
เนื่องจากว่าลำตัวเนี่ยมีสีเหลืองทองงูเห่าสีทองอะ อืม
เจ้าของบ้านบอกว่าขณะที่เขาเดินเข้าไปในห้องครัว
ปรากฏว่าได้ยินเสียงขู่ดังฟ่ออยู่ข้างหน้าต่าง
ในห้องครัวก็เลยหันไปดูตกใจค่ะแทบช็อก
เพราะสิ่งที่เห็นปรากฏตรงหน้านั่นคืองูนะคะ
ยาวกว่าสองเมตรกำลังแผ่แม่เบี้ยขนาดใหญ่เลยนะคะ
ก็เลยรีบออกมาจากบ้านแล้วรีบโทรแจ้งกู้ภัย
ให้มาช่วยจับมันจับได้ค่ะนะคะ
คิดว่ามันคงเข้ามาไล่หนูแหละ ใช่ครับ
อะไปลุ้นระทึกกันเพราะว่าจะมีภาพเหตุการณ์นี่
กู้ภัยนะฮะสว่างเหตุบ้านทุ่งเหียงนะฮะ
ถึงขั้นกับทั้งใช้เครื่องมือช่างต่างนะฮะ
ไขน็อตมรื้อค้นรถจักรยานยนต์ทะเบียนจอจาน
บอไม้จอจานหกเจ็ดสามชนบุรี คันนี้
เพราะอะไรล่ะมันมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ในนั้น
ก็คืองูสิงนะฮะงูสิงเลื้อยเข้าไปในรถคันนี้
เจ้าของคือนายเสริมศักดิ์สิริชัยอายุสามสิบเอ็ดปี
ทะเบียนชัดเจนทีเดียวนะฮะซึ่งจอดอยู่ที่ปั๊มนะฮะ
ปั๊มปตทสามแยกโรงน้ำแข็งหมู่เจ็ดตำบล
หมอนนางอำเภอพนัฐนิคมที่ชนบุรีนะฮะ
ก็ต้องหากันอยู่สักสิบห้านาทีได้นะครับ
จึงไปพบงูตัวนั้นนอนขดอยู่ในที่พักเท้า
นี่ฮะอย่างสบายอกสบายใจกะด้วยสายตาแล้วก็
น่าจะยาวสักแปดสิบเซนได้ นะฮะ ค่ะ
แต่มันก็ไม่ยอมจับให้โดยง่ายหรอกครับ
ต้องใช้บ่วงล็อกคอมันออกมาแบบนี้นะครับ
ทีนี้มันก็เลื้อยหนีไปช่วงหน้ารถก็พยายามใช้ไม้เคาะให้มันออกมา
จนมันเลื้อยออกมาได้อยู่ที่แฮนด์ครับ
แล้วก็นำอุปกรณ์จับมันใส่กระสอบไปปล่อยไกลต่อไป
ทีนี้เรามีโอกาสไปพูดคุยกับเจ้าของรถนะคะ
เล่าบอกว่าเขามาจอดรถที่ปั๊มน้ำมันนี่แหละไปหาแฟน
ขายปลาหมึกย่างอยู่ข้างปั๊ม
แต่ระหว่างที่กำลังเดินไปที่รถเห็นว่ามีงูเนี่ยเลื้อยมาจากป่า
ผ่านรถคันที่หนึ่ง สอง สามผ่านไปหลายคันอะ
แล้วทำไมมาที่รถของผมสุดท้ายงูมันเลื้อยขึ้นไปที่หน้ารถของเขา
แล้วก็เลื้อยเข้าไปตอนนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงดี
ก็ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญและช่ำชองในการจับงู
ตัดสินใจโทรแจ้งกู้ภัยบอกกู้ภัยมาช่วยหน่อย
เพราะดีนะคะจับได้คือเห็นซะก่อน
ข้อดีที่หนึ่งคือเห็นซะก่อนสองจับได้
และสุดท้ายค่ะทุกคนก็รอดปลอดภัย
งูก็ต่างคนต่างอยู่นะจ๊ะไปอยู่ในที่ชอบที่ชอบ